ล่าสุดครับทางด้านของผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติก็สั่งการให้
พลตำรวจเอกศีวรารังสิพรามนกุลตั้งคณะกรรมการสอบสวน
เรื่องของการที่มีผู้นำเอกสารลับออกมาเผยแพร่นะครับ
จากกรณีที่มีหนังสือลับมาจากกองบัญชาการตำรวจสันติบาลนะครับ
ให้ติดตามพฤติการของชาวต่างชาติที่เดินทางเข้ามาในประเทศไทย
อาจมีความเชื่อมโยงกับกลุ่มก่อการร้ายนั้น
พลตำรวจเอกจากทิพย์ชัยจินดาผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
รับว่าเอกสารดังกล่าวนั้นเป็นของจริงครับ
แต่ว่าเป็นการแจ้งข่าวตามปกติจากประเทศต่าง
ซึ่งไม่ได้มีเพียงประเทศรัสเซียประเทศเดียวที่ประสานข้อมูลกับไทย
แต่ว่ายังมีประเทศอื่นด้วยนะครับ
โดยข้อมูลจากสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองตั้งแต่เดือนตุลาคมที่ผ่านมา
มีชาวซีเรียเดินทางเข้ามาประเทศไทยกว่า สองร้อย คน
ขณะนี้ก็เหลืออยู่ในประเทศไทยไม่ถึงยี่สิบคนแล้ว
ส่วนกลุ่มเป้าหมาย สิบ คนที่ทางการรัสเซียแจ้งเตือนอาจจะอยู่ในกลุ่มดังกล่าว
หรืออาจจะไม่เกี่ยวข้องเลยก็ได้ครับ
ก็ถึงเวลาเขาก็ต้องออกอยู่แล้วนะวีซ่ามันบังคับอยู่แล้ว นะครับ ถ้าไม่ออกก็ถือว่าอยู่ในผิดกฎหมายอยู่แล้วนะครับ
แต่เชื่อว่าถึงเวลาคงออกหมดนะครับ มีข้อมูลใน สองร้อย คนที่เข้ามาไหมว่ามีส่วนเกี่ยวข้องกับกลุ่ม ไอ เอส หรือว่าจากการข่าวที่มีการ คือผมก็อยู่กับการข่าวมาตลอดนะ
ผมก็พูดมาตลอดว่าไอเอสบ้านเราไม่มี
คืออย่างนี้นะฮะ ผมก็อยู่กับการการข่าวมาตลอด
เราต้องเข้าใจว่าเราเนี่ยไม่ให้ประเทศคู่ขัดแย้ง นะครับ
ไม่ใช่ประเทศคู่ขัดแย้ง เพราะฉะนั้นในเรื่องการข่าวเราก็ต้องมีไว้นะครับ
สำหรับ alert ของเจ้าหน้าที่ทำงานด้วยนะครับ
แต่การข่าวที่ออกมาทั้งหมดเนี่ยทางเจ้าหน้าที่เนี่ยมีการเฝ้าระวังหรือมีการ
มีเตรียมมาตรการในรองในการรองรับยังไงบ้างครับท่าน
ก็มีอยู่แล้วนะครับตัวนี้รองรับยังไงผมบอกท่านไม่ได้นะครับ นะครับ ไป
ตรพูดชัดว่าไทยไม่ใช่คู่ขัดแย้ง
เนื่องจากว่าไทยไม่ใช่ประเทศคู่ขัดแย้ง
โดยได้สั่งการไปยังตำรวจท้องที่ในพื้นที่สุ่มเสี่ยง
เช่นพื้นที่ของกองบัญชาการตำรวจภูทรภาคสองและภาคแปด
ที่มีแหล่งท่องเที่ยวนักท่องเที่ยวค่อนข้างเยอะ

ก็จะมีการจัดงานสำคัญตลอดทั้งเดือนด้วยเพื่อความปลอดภัยนะครับ
ซึ่งพลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรีพลเอกประวิทย์วงสุวรรณ
รองนายกรัฐมนตรีฝ่ายความมั่นคงก็สั่งการเลยว่า
เฝ้าระวังเหตุการณ์ตามที่มีข่าวแจ้งมา
เพื่อความไม่ประมาทไปฟังเสียงกันหน่อยครับ

สำคัญทั้งเดือนอยู่แล้ว หลังจาก Bike for Dad แล้วก็จะเป็น พิธี ถวายพระศพ
นอกจากนี้นะครับผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
ก็มอบหมายให้พลตำรวจเอกศีวรารังสิพรามนกุล

ตั้งคณะกรรมการสอบสวนกรณีการนำเอกสารลับทางราชการออกมาเผยแพร่
รวมทั้งจุดประสงค์ในการเผยแพร่เอกสารดังกล่าวด้วยนะครับ
ซึ่งมีความผิดฐานนำเสนอข้อมูลที่กระทบกระเทือนความมั่นคงของชาติครับ
ทางด้านนายเซอร์เกย์โมชานอฟนะครับ
ผู้ช่วยเลขานุการสถานทูตรัสเซียประจำประเทศไทย
ก็เปิดเผยกับผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีว่า
ไม่ทราบเรื่องเอกสารแจ้งเตือนดังกล่าวครับ
และในเบื้องต้นก็ไม่ทราบข่าวจากหนังสือพิมพ์ในประเทศไทย
โดยยังไม่มีรายละเอียดเพิ่มเติมในเรื่องนี้
เนื่องจากว่ายังไม่ได้เห็นเอกสารที่เป็นข่าวแต่อย่างใดนะครับ
ส่วนคำให้สัมภาษณ์ของนายยกรัฐมนตรีเมื่อวานนี้

ยังตรวจสอบอยู่ให้กระทรวงกลาโหมและก็นายสุวพันธ์ตันยุวัฒนะ
รัฐมนตรีประจำสำนักนายยกเนี่ย
ยังไม่อยากให้สร้างความตื่นตระหนกเพิ่มขึ้นอีก
ถ้าเรามั่นใจในระบบรักษาความปลอดภัยของเรา
ถ้าร่วมกันเข้มแข็งก็ไม่ต้องกลัวอะไร
อันตรายความรุนแรงเกิดขึ้นได้ที่ทุกที่ในโลก

จะมาหรือไม่มาจะมีข่าวหรือไม่

เพราะถ้าเกิดรู้ว่าจะมา
แต่ก็ไม่รู้อยู่ดีว่าจะเกิดขึ้นที่ใด

แล้วก็กล่าวถึงเอกสารที่หลุดออกมา
บอกว่าหนึ่งคือเอกสารจริงหรือเปล่า

เพราะมีระเบียบและกฎหมายของหน่วยงานที่เกี่ยวข้องอยู่

พบตรก็บอกจะต้องเร่งตรวจนะเนาะ

บอกว่าตอนนี้มีมาตรการในการรักษาความลับ

นักข่าวเองก็ไม่รู้ว่าใครได้มาได้จากที่ไหน